ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดนราธิวาส

ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดรถยนต์
ของนายอำเภอศรีสาครเมื่อวานนี้หรือไม่

ก็ได้ภาพวงจรปิดของสามคนร้าย
ขณะที่นำรถกระบะบรรทุกระเบิดแสวงเครื่อง

โดยพันธุ์ตำรวจเอกภูวนาศแก้วน้อย
ผู้กำกับการตำรวจภูทรรามันจังหวัดยาลา

พยายามก่อเหตุคาร์บอมในปั๊มน้ำมันเมื่อวานนี้

จากการสืบสวนทราบมานะครับว่ามีคนร้ายมีสองคน
ขับรถกระบะซึ่งถูกปล้นมาจากตำบลลำใหม่อำเภอเมือง
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเข้าไปในปั๊มน้ำมัน

คนร้ายก็ได้วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ที่มีพวกขี่มารอรับหลบหนีไป
ล่าสุดได้ภาพคนร้ายรวม สาม คนจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
พร้อมสั่งชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวไปดำเนินคดี

จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมทหารและชุดสืบสวน
ส่วนที่กำลังตรวจค้นบ้านนายอับดุลลาเต๊ะ
ที่บ้านบาโงบูโลหมู่สามตะบนเรียงอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส
ขยายผลจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์
ของนายกฎชกรรักษาสอนในอำเภอศรีสาคร
ทำให้มีผู้บาดเจ็บ แปด คนเมื่อวานนี้
จากการตรวจค้นก็พบอุปกรณ์ประกอบระเบิดหลายรายการ
ระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบแล้วเสร็จใส่ไว้ในถังแก๊ส
งต้มสองถังจึงได้ตรวจยึดไว้
ขณะที่นายอับดุลลาเต๊ะสารภาพนะครับว่าเป็นผู้ประกอบระเบิด
แต่ไม่ทราบว่าคนร้ายนำไปก่อเหตุที่ใด
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปสอบปากคำว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการก่อเหตุทั้งที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
และอำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้หรือไม่ครับ